คุณผู้ชมคะไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
ตอนนี้ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก รายแล้วนะคะ
ในส่วนของเมืองไทยเตรียมที่จะมีการ
หรือว่าการขออนุญาตเข้าเมืองที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง
เพราะว่าจุดหมายปลายทางของคนจีนที่เดินทางมา
ก็คือบ้านเราค่อนข้างเยอะอาจจะยกเลิกในส่วนของคนจีน
นามัยไป แต่หลังจากไปสุวรรณภูมิ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไข้ขึ้น ไม่สบายยกเลิกภารกิจทุกอย่าง

บ้างกังวลเรื่องไวรัสโคโรนากำลังระบาดพอดี
ท่านก็เลยต้องทวิตข้อความท่านยืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อะไรนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีทวิตข้อความนะคะ
บอกว่าวันนี้ขอลาป่วยเป็นไข้ต้องพักผ่อนตามคำสั่งแพทย์
ช่วงนี้ข่าวปลอมเยอะมากขอให้ทุกคนรับข่าวสารอย่างมีสตินะคะ
พอทวิตข้อความนี้อย่างที่บอกว่าคนก็เป็นห่วงเพราะว่านายกเพิ่งไปสนามบินสุวรรณภูมิมา
แต่ก็มีคำชี้แจงยืนยันมาว่าท่านนายกไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
เป็นไข้หวัดปกตินะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันย้ำว่านายกไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ
ที่ป่วยเพราะโหมงานหนักตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็ไม่สบายอยู่แล้วด้วยนะคะ

อำนวยการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคอุบัติใหม่แห่งชาติ
กับทางชาวจีนที่จะเข้ามาเมืองไทย
ส่วนการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้ออยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
มีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วเพิ่มอีกคนนึง
ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะที่หายแล้วก็กลับบ้านได้
ตอนนี้คนที่อยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์มีแปดคนเท่านั้นนะคะ
ส่วนผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคสะสมตั้งแต่สามมกราคมจนถึงยี่สิบเก้ามกราคมมีสองร้อยสองคน
คนเป็นคนขับแท็กซี่มีประวัติรับนักท่องเที่ยวชาวจีนรอผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อหรือเปล่านะคะ
คนป่วยที่ผ่านการสอบสวนโรคกลับบ้านได้แล้วหกสิบเจ็ดคน
ส่วนใหญ่เป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลค่ะยังอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสามสิบห้าคน
วันนี้ค่ะตำรวจปอทเอาหมายสารไปค้นสิบห้าจุดทั่วประเทศ
คนที่เผยแพร่คลิปวิดีโอที่มีคนต่างชาติล้มลงไปแล้วบอกว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
คนนี้ยอมรับว่าผิดจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อในทั่วโลกนะครับทุกผู้ชมครับ
ศูนย์กลางไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่เมืองอูฮันของจีนนะฮะ
จำนวนรวมทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก คนนะครับเสียชีวิตไปแล้ว
ศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่จีนนะครับ
เฉพาะจีนนะฮะ เจ็ดพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับที่ติดเชื้อ
ไทยสิบสี่ฮ่องกงสิบไต้หวันแปดสิงคโปร์สิบสามเนี่ยฮะ
ก็ตัวเลขก็ไม่เท่ากันญี่ปุ่นนี่สิบเอ็ดนะครับ
เกาหลีใต้หกนะฮะมีศรีลังกาหนึ่งกัมพูชาหนึ่ง
เยอรมนีสี่นะครับฟิลิปปินส์อินเดียฟินแลนด์
ออสเตรเลียก็เจ็ดเนปานหนึ่งนะครับนี่เป็นยอดรวมนะครับ
ส่วนของไทยก็ยังยืนยันว่าสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ
ที่เหลือก็กำลังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง
แล้วก็ตรวจสอบให้แน่ชัดว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร